ข่าวนี้ค่ะลูกหมีเนี่ยบอกเลยดีใจหนักมาก

ก็คือคุณเชียร์แล้วก็คุณเต้ยที่คำพรนั่นเองนะคะ
ล่าสุดมีผลงานถ่ายแบบร่วมกันคุณ
บอกเลยลูกหมีกรี๊ดหนักมาก
คุณเชียร์ที่คำพรกับคุณเต้ยพงศกร ใช่มันมีการแนบชิดกันจริง
โดยเต้ยนะรับว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ขอบคุณที่แฟนตามจิ้นอยู่ค่ะ

ส่วนฝ่ายหญิงที่มีข่าวไปสนิทกับไฮโซหนุ่มไง
คุณเต้ยบอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเชียร์เขานะคะ

ว่าเอ้ยฝ่ายเขาอยากฝ่ายชาย
ก็มีคนคุยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเต้ยกันหน่อยค่ะ
มันเป็นธีมคอนเซ็ปต์กรีกโรมันเป็นการรวมร่างกัน
ผมเกร็งครับเกร็งเพราะว่าต้องต้องเบียดตัว
ก็น่าจะชินแล้วไม่มีเขินละ สนิทกับไฮโซ

เขาเป็นเพื่อนกันแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ

กับไฮโซบิ๊กนี่เราได้มีการรู้จักหรือ

ถ้าไม่จะคุยคุยก็ต้องคุยทีละคน

ก็ยังดีนะเขาบอกว่าคุยก็คุยกันทีละคน
แต่ว่าไม่บอกหรอกนะปล่อยให้เป็นปริศนาพี่นักข่าว

แฟนคลับค่ะแก๊งลูกหมีเขาก็สืบหนักมากเลยนะคะ

คุณแม่หมีนะคะคุณเชียร์ที่คำพร
คุณพ่อหมีคุณเต้ยพงศกรนั่นเองนะคะ
มีการแบบอันนี้ฉันเรียกเลยแล้วกันว่าจับผิดนะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันมีการแท็กหากัน
คือเขาเรียกว่าเป็นการประติดประต่อเรื่องราว
ว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่า
จากการโพสต์ภาพโพสต์เรื่องราวต่าง
เรียกว่าเป็นขาเผือก
แล้วก็เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ย
พัฒนาจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง

อาจจะมีลุ้นก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม